คุณผู้ชมฮะในโลกโซเชียลเขามีการนำเสนอเรื่องราวของหมอปลามือปราบสัมภเวสี
โอ้โหตอนนี้หมอปลาเนี่ยกำลังดังนะถูกจับตามองเพราะหมอปลาไปวิพากษ์วิจารณ์ ใช่
วิจารณ์แบบตรงดุเด็ดเผ็ดมัน
ที่บอกว่าตอนนี้กำลังดังนี่คือเรียกงานเข้าด้วยหรือเปล่า?
งานก็เลยเข้าหมอปลาเพราะหมอปลาตอนนี้ถูกโลกโซเชียลเขาตรวจสอบเหมือนกัน
วันก่อนโลกโซเชียลเขาออกมาแฉบอกว่ายิ่งกว่าโรงฆ่าสัตว์อีก
แฉแหลกหมอปลารักษาคนไข้จับล่ามโซ่กรอกยา

โอ้โหอย่างกับสำนักรักษาคนป่วยทางจิต
หรือว่ามันเป็นโรงฆ่าสัตว์กันแน่
นี่คนก็มาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เอาภาพการรักษาของหมอปลา
บอกว่ามีโซ่ล่ามเท้าอยู่นะครับ
มีการตีตรวนนะฮะแล้วก็บอกผีสางนางไม้มาแฝงบังคับกรอกยารัวอะไรอย่างนี้นะ
โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันยับเหมือนกันนะครับ
เป็นเพจเฟซบุ๊คที่ได้แชร์เรื่องราวของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
โดยตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดการรักษาผู้ป่วย
จึงต้องล่ามโซ่ไว้ยังกับโรงฆ่าสัตว
หรือสถานบำบัดคนป่วยทางจิตที่จิตไม่ปกติ
พร้อมข้อความที่เป็นใจความสำคัญบอกว่า
โรงฆ่าสัตว์หรือสำนักคนโรคจิต
เอาผู้ป่วยจิตเวทมานอนรวมกันโดยล่ามโซ่ตรีตรวนไว้
ครอบครัวมีคนป่วยควรพาไปพบแพทย์

ทำกับพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ได้ยังไง
เอาไปให้เขาล่ามโซ่ตีตรวนและบอกผีสางนางไม้มาแฝง
บังคับกรอกยาขนาดโรงพยาบาลเฉพาะทาง
เขายังไม่ทำกันแบบนี้เลย
แล้วก็โลกโซเชียลเขามีการยกตัวอย่างกรณีผู้ป่วย
ที่ไปรักษากับหมอปลาแล้วเกิดเสียชีวิต
เพราะนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็มี
จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายในโลกโซเชียลนะฮะ
โอ้โหเขาวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยคุณ
เดินทางไปยังบ้านหมอปลาในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
เพื่อสอบถามถึงการรักษาคนไข้

หมอปลาหมอปลารักษาคนไข้เนี่ย
เหมือนเอาคนไข้เตรียมเชื่อดเลย
เหมือนมาอยู่โรงฆ่าสัตว์แบบนี้หมอปลาหมอปลาจะว่ายังไงนะครับ หมอปลาตอบยังไงรู้ไหมคุณหมอปลาชี้แจงออกมาบอกว่าผู้ป่วยเนี่ยเดินทางมา
เป็นคนป่วยที่รักษาทางวิทยาศาสตร์มาหมดแล้ว
ไม่มีใครรักษาได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญไปโรงพยาบาลมาก็หมดแล้วเหมือนกัน
หนทางในการรักษาทั้งจากโรงหมอ
แล้วก็ทั้งไปที่โรงพักจนไม่มีใครรักษาได้แล้ว
ที่ไปที่โรงพักเพราะบางรายมีอาการหลอนจากยาเสพติดบ้าง
กินยาลดความอ้วนบ้างหรืออื่นบ้าง
เขาจึงมาที่นี่เหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้าย
หมายความว่าคนที่มาหาหมอปลาเนี่ยคือคนที่สมัครใจเองถูกไหม?
ใช่สมัครใจเองแล้วก็ถือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้าย
คนที่มาที่นี่ต้องกรอกแบบฟอร์มยินยอมให้ทำการบำบัดทุกราย
ไม่ใช่เราไปรับตัวมาเอาเขามากักขัง
หมอปลาบอกว่าบางรายมีอาการคุ้มคลั่งทำร้ายพ่อแม่
ทำร้ายคนใกล้ชิดคว่างปลาสิ่งของ
ซึ่งการที่หมอต้องผูกหรือล่ามโซ่นั้น
พ่อแม่หรือญาติเขาดำเนินการเอง
แปลว่าที่เห็นนี่คือพ่อแม่ญาติล่ามโซ่เอง
เพราะว่าพ่อแม่เขาเอาไม่อยู่รั้งไว้ไม่ได้
เพราะเดี๋ยวลูกอารวาสนะครับนี่แหละไม่ใช่หมอปลาไปดำเนินการ
คนเหล่านี้มีอาการคลุ้มคลั่งเป็นบางเวลาก็มี
บางรายให้มูลที่บ้างตำรวจบ้างช่วยกันจับตัวขึ้นรถมาก็มี
ไม่ใช่เราไปรับเขามาหมอปลายืนยันแบบนี้นะครับ
ฟังเสียงของหมอปลาในการชี้แจงหน่อยนะฮะ
บางคนอาจจะติดยา ที่เราทำให้คนเขาตาย
เพราะว่าคนเหล่านี้เขาทรมานมาหลายปี
เราไม่ได้ไปบีบคอเขาแต่เราใช้ในการสวดมนต์
แล้วไม่กี่วันคนเหล่านี้ก็จะกลับไปสิ้นใจตาย

บางคนอะเขาจะทำร้ายข้าวของทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ทำร้ายคนใกล้ตัว
การล่ามเนี่ยผู้ปกครองเขาอะจะต้องเป็นคนล่ามเอง
ทางด้านของครอบครัวหนึ่งที่นำลูกชายมารับการบำบัดรักษากับหมอปลา
ก็ยืนยันว่าการรักษาที่นี่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย
แล้วก็ไม่เคยถูกบังคับขู่เข็น
แล้วก็ได้ล่ามโซ่ด้วยความสมัครใจ
จากบางครั้งลูกชายมีอาการคลุ้มคลั่ง
เข้าทำร้ายร่างกายของคนในครอบครัวนะครับ
ก็เลยต้องมีการล่ามโซ่ไว้นะฮะ

เต็มใจเพราะว่าคือเขาอารวาสว่างั้น ค่ะค่ะ
ทีเขาก็จะหนีออกไปข้างนอก